ไม่มันมันเกี่ยวอะไรกับวันวันคือหัวอะไรแม่งมันมันเรื่องอะไร
ก็มีแต่คนมารุมจีบลูกกูดิ โอ้โหคนมารุมจีบลูกแบบ แสดงว่าสวยหัวกระไดบ้สวยอะไอ อะ

รียกลูกสาวมาดิ เอ๊มาหาพ่อที่ลูก
นี่ไง ไปเรียนก็กลับมา โอ้ชอบการเดินแบบอารมณ์ดีอะ
เออ ละลา ละลาละลา เฮ้ยใครเอาตู้เย็นมาส่งอะ
ตู้เย็นนี่ลูกกู
อุ้ยสุดยอดเลยลูกนะ

เออหวัดดี ฮะ พ่อครับ พ่อต้องให้ลูกสาวผมนะครับ

ผมเป็นจิ๊กโกตจว.

ผมไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็นกอลอ
กะเหรี่ยง กะเหรี่ยง

อยู่ที่รองอกรท.

เนี่ยช่วยตัดสินดิมันแย่งกันจีบลูก

มึงก็ไม่ปัดป้องเลย ปัดป้องเขาบ้าง

เฮ้ยไอ้น้องเป็นผู้ชายให้เกียรติสุภาพสตรีเขาบ้าง

เราต้องโชว์สิโชว์ที่ความสามารถที่เรามี

ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ย

โห พี่บอล พี่ บอลทำได้ไง วะเนี่ย
หูหลังเป็นเกลื่อนเต็มเลยอะ

อ้าวมารักษามาก่อน ให้เจ๊ก็เห็นเครื่อง

งโชว์ สามตลบ สามตลบ

ฝากหน่อย โอเค สามตลบเน่ง

ใช้เวลานานมาก
นี่เฮ้ยเฮ้ย หนึ่งสองจึ๊บ อะไร เฮ้ยไป กลับซะ

อันนี้ผมยอมแต่อย่างอื่นผมไม่ยอม
ทุกอย่างให้ผมทำอะไรได้หมด ขอดู

เต้นได้ไหม ขอดู มา

ตัวนี้ ไป เล่นอะไรเนี่ย ทานหมดเลย ยายหมดเลย อายเขาไหมเนี่ยบอล หัวเรา

ไมค์พี่ลมพร หมายถึง

ขอดู

เอางี้ นะ อะไรกัน
ลูกนะก็เหมือนหลานพวกเรา ใช่
ผมจะดูความอดทนคนเราจะต้องมีความอดทน ถูกต้อง
เกิดเป็นชายถ้ารักหญิงจริงความอดทนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ถูกต้อง
คนแรกเลยมานี่ ถอดรองเท้าออกทำอะไรอะ

ตลก ถอดรองเท้าออก ถอดรองเท้าออก รักลูกสาวเขาจริงไหม ใครตกผ้าเย็น ฮะ

สองข้าง เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้กันหรือเปล่ารู้กันหรือเปล่าเอาออกดิเอาออกก่อนดิ

เช็คดูดิพี่ ของแท้ป่ะพี่
กินคนเดียวได้ไงอะ แบ่งมันบ้างสิ มา

หนึ่ง แล้วบอกด้วยผมรักลูกสาวนะครับหนึ่ โอ้โห
ผมรักลูกสาวนะครับ เยี่ยม สอง

ขยี้ ห้า โอ้โห

ผมรักครับ รักลูกสาวครับ ขยี้ไปแปด เก้า สิบหยุดขาไว้ โอ้ย
ค่อยยกขาออก

โอ้โห ถือว่าผู้ชายคนนี้ เข้ารอบ
คุณเน่งครับ ต่อไปเชิญครับ นั่งลงฮะ ครับ

เอาหน้าแช่ แล้ว

แล้วแล้ว ทำไมไม่เท้าเหมือนมัน

เป็นไง ชอบเขามากครับ อุ้ยซุกลงไปเลยอะ
นอนกอดเขาเหมือนนอนกอดตุ๊กตาหมี
เวลาหน้าหนาวแล้วกอดเนี่ยมันจะอบอุ่นมาก

ไม่นับสักทีล่ะเฮ้ย ฮะ ใคร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็แช่นี่ก็แช่ ชอบลูกเขา
ใช่ กูไม่ได้จีบมึงให้กูกินทำไมเนี่ย

พี่มันเลยไปแล้วทำไมความรู้สึกช้าเหลือเกิน โอ้ย

เอ้ย
พอดีค่ะเย็นมากครับนับสิครับมาที่นั้นจะเริ่ม
เน่งเน่ง ถามที่ทำอะไรอะ นับ

ไอ้ชัด
ไม่ไหวแล้ว

เป็นไปไม่ได้ผมแข็งแรงกว่าเยอะ

ถ้าแน่จริงเดินระวังลื่นระวังลื่นระวังลื่น โอ้ย

ผมเนี่ยตั้งแต่สมัยคุณปู่ครับ

ทุกวันนี้คุณปู่ผมอย่างนี้แล้ว

ผมเนี่ยยกรถได้ในมือเดียว

ผมจะเล่าความแข็งแรง แข็งแรงขนาดไหนบอกดิ

เฮ้ย น้ำหนักลูกเหล็ก

แล้ว จะทำอะไร ครับ ชักเขย่อเลย

ดูเนี่ยใครจะถอยหลังเยอะกว่ากัน
เธอไปเธอไปเดี๋ยวช่วยมัดเป็นกรรมการให้
มัดเลยติดกันเลย อ่า

เชือกขาดเอาแล้วจะตัดสินยังไงอะ

ซื้อเชือกใหม่เอาแน่นๆกว่านี้หน่อย
เลยตัดสินไม่ได้ว่าใครจะได้เป็นแฟนลูกนครมาเลย

ย ต้องขายเชือกซะแล้วพวกเรา

ใช้เชือกที่มันแข็งแรงคงทนสิ

เฮ้ย เฮ้ย ของผมนี่เชือกทออย่างแบนนะฮะ
เชือกทอแบนนี่จะเหนียวแล้วก็ไม่มีขาดง่าย
จริงป่ะของผมไนรอนนี่ แข็งแรงกว่าเยอะ

อันเนี้ยถูกสุด เฮ้ย ผม ถูกกว่า ของผมถูกกว่า

โอ้โห น่าเสียดาย
วันนี้เวลาหมดซะแล้ว

กับเรื่องราวสนุกสนานแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ
แต่ที่ไม่ต้องรอคือคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน
เข้าไปร่วมสนุกรับของรางวัลกันได้เลย
แบบไหนราคาถูกที่สุด

สลัดผักครีมทูน่า

ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

มีจอมปลวกขึ้นมา แล้วมันเฮี้ยนมาก แล้วเป็นไงลุง

พอขูดไปขูดมา เชื่อไหม

ตัวเลขโผล่ขึ้นมาชัดๆเลย

สามสองตื่นเช้ามาลุงไปแทงหวยเลยสาม

หวยกินไอ้จอมปลวกหลอกลุง

เฮ้ยมันมีเหรอ